ข่าวนี้ต้องบอกว่าใครไม่งงทหารเกณฑ์คนนี้งงมากค่ะ

เขาอยู่ที่บุรีรำปกติไม่ค่อยได้ออกจากค่ายเลยนะคะพี่อุ๋ย
นานจะออกมากลับบ้านสักทีนี่ล่าสุดที่เพิ่งสอบได้จะเอาไปสอบเทียบวุฒิใช่ไหมคะ
จอดมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงอยู่ดีดีสักพักได้ยินเสียงแบบเหมือนกลุ่มคนวิ่งอะอืม
หันไปปุ๊บโอ้โหวัยรุ่นอาวุธครบมือเลยค่ะ
คนหนึ่งมีสนับมืออีกคนมีมีดแล้ววิ่งมาลุมเขาอะ
ทั้งไล่ต่อยทั้งไล่ฟันจนโอ้โหหัวล้างข้างแตกอะ
วิ่งล้มจนหัวฟาดเสาดูสภาพอันนี้สภาพนี้เลย
เขาบอกโทษนะคะผมไม่รู้จักคุณเลยอะ

ถ้านับดูจากในคลิปประมาณห้าหกคนได้เขาจอดติดไฟแดงอยู่ดีนั่น
มาประกบแล้วรุมเขาเลยจนเขาต้องวิ่งหนีตายนะคะ
ตรงนี้คือสี่แยกวัดโพไซทองอำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำห้ามีนาคมค่ะ
ทหารเกณฑ์คนนี้คือนายจีรศักดิ์อุ่นใจหรือว่าในตอกนะคะอายุสิบเก้าปี
เป็นทหารเกณฑ์ค่ายรอยี่สิบสามพันสี่จังหวัดบุรีรำ
ถูกไล่ทำร้ายทั้งเอาสนับมือชกเอามีดฟัน
คือวิ่งหนีตายแบบนี้ล้มลุกคลุกคลานอยู่ล้มหัวฟาดเสาด้วยนะคะ
กระแทกอิดบล็อกจนแตกอีกอะ
ก่อนที่พอไล่ตีเขาหนำใจแล้วเนี่ยวิ่งกลับไปขึ้นรถแล้วก็ขี่หนีไป
ในตองยังต้องเดินย้อนกลับไปเอารถตัวเองที่ล้มอยู่กลางถนนด้วยนะคะ
เจ็บก็เจ็บเลือดก็ไหลอาบต้องพาพยุงร่างตัวเองกลับไปเอารถนะคะ
มีอีกมุมนึงอันนี้พลเมืองดีถ่ายเอาไว้
เป็นมุมที่เขาพยายามวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดแบบสุดพลังอะค่ะ
และถ้าสังเกตตอนนั้นชาวบ้านอยู่กันหลายคนนะ
แล้วแดดนี่เปรี้ยงเลยนะคะคือกลางวันแสกไม่แคร์อะไรเลย
เราส่งเนติชาวลงพื้นที่เลยนะคะ
เขาบอกว่าสี่แยกตรงนี้เนี่ยมีบ้านเรือมีร้านค้าอยู่หลายร้าน

จุดที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดที่ในตอกวิ่งแล้วล้มจนหัวฟาดอิดบล็อกจนแตกอะค่ะ
คือซากอิดบล็อกที่แตกยังคาอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นพกดาบวิ่งไล่ฟันคนเจ็บผ่านหน้าร้านวัสดุก่อสร้าง
ก่อนที่ในตอกจะไปล้มหัวฟาดอิดบล็อก
แล้วเขาเห็นในตอกล้มหัวฟาดเสาไฟหน้าร้านด้วยค่ะ
เขาพยายามตะโกนห้ามแล้วจนสุดท้ายไม่รู้ว่าวัยรุ่นมันตีจนหนำใจแล้วหรือยังไงนะคะถึงได้หนีไป
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นวัยรุ่นจากไหน ถือทั้งคู่ มีดดาบยาว ๆนั่นแหละ แล้วก็ เป็นมีดยังไงอะครับ ดาบยาวๆเลยเหรอ ผมแค่ห้ามว่าอย่าแล้วมันก็หยุดมันก็ไปเลย
รณีมันไปเลยไอ้คนเจ็บมันก็ไปล้างหน้า แค่นั้นแหละครับ
คุณเนติชาวไปคุยกับนายตอกที่บ้านด้วยนะคะ
ญาติพี่น้องก็ทำพิธีเรียกขวัญกันอยู่พอดีเลย

หัวเนี่ยปิดผ้าพันแผลทั้งแถบเลยนะคะ
เบื้องต้นตาด้านขวาในตอกมีรอยฟกช้ำบวมปูดจนปิด

มีแผลจากการถูกทำร้ายที่แขนสองข้างแล้วก็ที่เท้าด้านซ้ายด้วยค่ะ
ตอกเล่าบอกว่าเขาเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์ส่วนใหญ่อยู่แต่ในค่ายไม่ค่อยกลับบ้าน
วันนั้นเนี่ยเขาเพิ่งกลับจากสอบอาวุธกศนจะไปสอบเทียบเป็นนักเรียนในสิบ
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักคนก่อเหตุเลย ไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วไม่เคยมีเรื่องด้วย
เขาติดไฟแดงอยู่ดีๆอะอยู่ก็โดนไล่ตีอะค่ะ
แล้วก็จอดติดไฟแดงแล้วก็มีรถมาจากข้างหลังครับ
เป็นผู้ก่อเหตุนะครับก็ลงมาเอามีดไล่ฟันครับ
เขาลงมาถึงเขาก็เอามีดไล่ฟันเลยครับ อืม
แล้วตอนนั้นเราจังหวะที่เขามีดไล่ควันคือเราก็จอดของเราปกติ

ตอนนั้นงงไหมครับอยู่ทำไมเขาถึงมาทำร้ายเราอะไรอย่างนี้

ด้านพี่ชายของในตอกเองนะคะเขาก็บอกโอ้โหพอเห็นสภาพน้องแล้วเขารับไม่ได้เลยอะ
น้องคือเละมาเลยแล้วคือเขารู้จักน้องเขาดีน้องเขาไม่ใช่นักเลง
ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเลยเป็นคนเงียบด้วยซ้ำอยู่อยู่มาถูกทำร้ายแบบนี้เนี่ย
เขาบอกเขาไม่แฮปปี้เลยนะไม่พอใจมากๆตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายน้องชายเขาเนี่ยเป็นใครและทำทำไม
แต่เป็นไปได้ว่าอาจจะทำไปด้วยความคึกขนองเหมือนแบบอยากประกาศศักดาทำร้ายคนอื่นเอาสนุกเอามันแบบนั้นนะคะ
เขาบอกขอตำรวจช่วยตามตัวมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดให้หน่อย
อาจจะจำคนผิดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเห็นน้องเราก็แบบ ใช่ครับเพราะว่า

เรื่องต้นเรียกมาสอบสองคนแล้วแต่ยังคงให้การปฏิเสธค่ะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างในตัวอำเภอนะคะ
ซึ่งตำรวจก็นำภาพผู้ต้องสงสัยในคลิปมาให้ในตอกดู

แต่จำได้ว่าก่อนเกิดเหตุ
มีมอเตอร์ไซค์จอดติดไฟแดงข้างกัน

ฝากให้ตำรวจช่วยจัดการหน่อยก็แล้วกันนะคะ